การนี้เกิดขึ้นที่บริษัทรับอัดขยะแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรีค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
โอ้โห คนงานนะคะตกลงไปในเครื่องบีบอัดกระดาษ
โดนบีบอัดจนสุดท้ายคือเสียชีวิต
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ชายคนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ นายพุทธิพงศ์ พลาดตกลงไป
มันจะเป็นลักษณะของเครื่องบีบอัดกระดาษนะคะ
นี่ร่วงลงไปแล้วค่ะ แล้วถูกบีบอัดร่างค่ะ
ตอนแรกไม่มีใครเห็นนะคะตอนร่วงลงไปวินาทีแรกเนี่ย
แต่ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเหมือนนายพุทธิพงศ์โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง
นี่แล้วก็แบบร้องขอความช่วยเหลือ แล้วร่างก็ร่วงลงไปอีกอะค่ะ
เพื่อนคนงานรีบมาปิดเครื่องนะคะโอ้โหนี่คือบริษัทรับอัดขยะ
ในพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ร่างขาดเลยอะค่ะคงต้องไม่ต้องบรรยายเรื่องของสภาพศพนะคะ
ทีนี้ตัวผู้เสียชีวิตเขาเป็นผู้รับเหมาที่เป็นผู้รับเหมาภายนอก
มาเหมางานอัดกระดาษตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนงานอยู่สี่คน
คนเข้าไปด้านล่างไปมัดลวดกองกระดาษกัน
ส่วนอีกคนขับรถเพื่อเอาเศษกระดาษลงไปในช่องอัดกระดาษ
ตัวนายพุทธิพงศ์ผู้เสียชีวิตทำหน้าที่เปิดปิดควบคุมเครื่องจักรสำหรับหนีบอัดกระดาษ แต่เพื่อนร่วมงานบอก
ชีวิตเนี่ยชอบกระโดดลงไปในเครื่องอัดกระดาษค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยกระโดดไปแล้วค่ะ
เพื่อนร่วมงานก็เตือนว่ากระโดดลงไปทำไมมันอันตรายมากนะ
สุดท้ายก็พลาดตกลงไปถูกบีบอัดจนเสียชีวิต
มันร้องทำไม เขาก็ไปมองเอ้าเขาก็รีบถอยเครื่องออกไม่งั้นขาดเลย ใช่เป็นเครื่องอัดเขาบอกแล้วว่าอย่าโดดลงไม่รู้มันโดดไปทำไมมันเป็นคนกดรีโมทเองมันน่ะ แล้วเขาเป็นคนฉีดน้ำ เพราะเป็นเครื่องอัดไง
เขาก็เป็นคนอัดเหมาเนอะทำเหมาแล้วก็ลุงเขาเป็นคนสอน
ลุงก็เป็นคนดูแลเครื่องอย่างนี้ ทุกวันเขาก็ไม่เคยพลาด
ไม่ใช่ลื่นไปไม่ไม่เขาโดดลงไปเองเขาเลย
เขาลงไปของเขาเองแต่ไม่รู้ว่าเขาลงไปทำไมก็ไม่รู้
เขากระโดดฟุ้งลงไปเครื่องเขาก็ไม่ปิดของเขา
เขาเป็นคนคุมเครื่องของเขาเป็นอุบัติเหตุ
เพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่ได้เป็นลักษณะของการพลาด
พลัดตกลงไปนะคะ คือตั้งใจกระโดดลงไป
ในเครื่องบีบอัดกระดาษโอ้โหคุณผู้ชมสงสัยกันมาก
ว่าส่งข้อความมาว่าแล้วเขาจะลงไปทำไม
ทีนี้ไปตรวจสอบเครื่องอัดกระดาษที่มันเกิดเรื่องนิดนึงอะนะคะ
มันจะมีการอัดกระดาษแบบสองแบบอะค่ะ
แบบออโต้ก็จะอัดตลอดเวลาแต่จะแบบช้าหน่อย
อีกระบบหนึ่งคือแมนนวลใช้มือกด
คาดว่าเป็นแบบนี้ค่ะนายพุทธิพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะตั้งระบบออโต้ให้เครื่องทำงาน
แล้วกระโดดเอากระดาษลงไปปิดหัวของก้อนกระดาษ
แล้วคิดว่าตัวเองจะกระโดดขึ้นมาทัน
แต่ไม่ทันถูกเครื่องบีบอัดร่างจนเสียชีวิตค่ะ
ก็อาจจะเคยเคยทำแล้วขึ้นมาทันอย่างนี้
เพื่อนบอกเคยกระโดดลงไปแล้วก็เคยเตือนกันแล้ว